สมุทรปราการเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
มีเหตุแทงกันตายคาวงเล่า

เครียดเพราะว่าเพื่อนเนี่ยรินเหล้าให้ถี่เหลือเกิน

โหตายแล้วนี่แม่

คือเขากินเพื่ออะไรผ่อนคลายสนุกสนานก็อ้างกันไป
สุดท้ายนี่กินจนแบบเมาแล้วแบบบอกเพื่อนรินเหล้าให้ถี่เหลือเกินแทงกันตายเลยนะฮะ
ตำรวจไปตรวจสอบนะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุนี่ครับ
ชาวบ้านก็มากันเต็มเลยตรงนี้เป็นห้องเช่านะฮะห้องแถวแบ่งให้เช่า
ที่ซอยโรงพิมพ์ตำบลศรีษะจราเข้ใหญ่อำเภอบางสาวทงที่สมุทรปราการ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่หน้าห้องที่สองนะของห้องที่แบ่งให้เช่า
ชื่อนายสุริยาดุพงศ์อายุสี่สิบห้าปีนะครับนี่ไม่สวมเสื้อนะฮะมีสภาพถูกแทงเข้าที่ราวนมซ้ายนะครับ
ถูกของมีคมที่เป็นเหล็กแทงเข้าไปเป็นเหล็กแหลมนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายสรรแตงศรีนวลอายุสามสิบหกปี คือในสภาพนี้แบบมึนเมาอย่างหนัก ค่ะ
อยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละแล้วก็มีอาวุธเป็นเหล็กแหลมด้วยยาวประมาณหนึ่งฟุต
ที่ใช้ก่อเหตุแทงนายสุริยาจนเสียชีวิต นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวตรงนั้นเลย
แล้วก็ให้ชี้จุดทำแผนตรงนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะสภาพนี่ครับ
เจ้าหน้าที่ก็บอกไหนก็ไหนก็ชี้จุดทำแผนไปเลย
ไหวไหมคะเนี่ย สภาพจะชี้จุดไหวไหมเนี่ย
โอ้โห แล้วก็พาขึ้นรถแต่ก็สภาพเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุหน่อยนะ
จะได้เอาให้ชัดว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นก็หน้าห้องตรงนี้เลยนะฮะ
เขาก็ล้างทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้ว ตรงเนี้ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยที่คุณนฤทธิ์คุยด้วย
นี่คือพ่อของผู้ต้องหาพ่อของนายสรร ชื่อว่านายอมรอายุหกสิบห้านะครับ
พ่อของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าผมก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนั่นแหละเห็นเหตุการณ์ด้วยนี่ตรงนี้เลยนะ
เมื่อคืนนี้ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเอาช่วงเย็นก่อนประมาณหกโมงเย็น
เลิกงานกันมา มาถึงก็ตั้งวงดื่มเหล้ากัน ดื่มเหล้าขาวดื่มกันห้าคน
ตัวของคุณอมรเนี่ยที่เป็นพ่อของผู้ต้องหาเขาบอกผมก็อยู่ร่วมวงด้วย
ดื่มไปถึงสักประมาณสองทุ่มทีนี้เริ่มแยกย้ายกันกลับห้องแล้ว
เหลือแค่ลูกชายผมคือนายสลันกับตัวผู้ตายคือนายสุริยานั่งดื่มกันต่อสองคน
ต่อมาเนี่ยได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันสองคนนี้นะที่ผมได้ยินเสียงประมาณว่า
ลูกชายเนี่ยพูดประมาณว่า สุริยาผู้ตายเนี่ยโอ้โห รินเหล้าให้ถี่เหลือเกิน
แล้วลูกชายตอนนั้นเมามากแล้วนะครับจากเถียงกันไปว่ากันมาก็กลายเป็นชกต่อยกัน
คือคุณอมรเขาบอกเขาก็พยายามเข้าไปแยกจับแยกพาลูกชายเข้าห้องตอนนั้นยังตบหน้าเตือนสติไป สามสี่ ที
เพื่อไม่ให้ไปทะเลาะกันอีกแต่ลูกชายก็ไม่หยุด ลูกชายเนี่ย พอเขาเผลอเนี่ยนะฮะพอพ่อเผลอเนี่ย
แอบไปหยิบเหล็กยาวนะยาวประมาณสักหนึ่งฟุตเดินออกจากห้อง แล้วปรีไปหานายสุริยาแล้วแทงเขาก่อนเลยแทงใส่เขาทีนึงนะครับ เข้าแถว ตรงหน้าอกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ราวนมซ้ายฮะ แทงใส่ทีนึงเขาล้มลงกับพื้นเสียชีวิตครับ คือ
นายอมรบอกว่าตอนนั้นเขาก็ตกใจมากวิ่งไปดูเนี่ยพบว่านายสุริยาเสียชีวิตแล้วคือเขาบอกเขารู้สึกผิดมากที่ตอนนั้นเนี่ยห้ามลูกแล้วนะ พยายามห้ามแล้วแต่เผลอแป๊บเดียวถือเหล็กออกจากห้องไปแทงใส่เขาเลยนะครับ ซึ่งปกติลูกชายกับผู้ตายเนี่ยเขาจะพักอยู่ห้องเดียวกัน นะ ทะเลาะกันบ้างแต่ไม่เคยรุนแรงขนาดนี้ตัค่ะ วผู้ตาย
กับตัวนายอมรพ่อของผู้ต้องหาได้สามเดือน สาเหตุคิดว่าน่าจะเป็นเพราะลูกชายอะเมา แล้วส่วนหนึ่งคือลูกชายเนี่ยมีอาการทางสมองอยู่แล้วจิตใจไม่ค่อยปกติค่ะ
เพราะว่าเราห้ามแล้วมันก็มันก็ไม่พูดอะไรแล้วแต่อยู่ดีเรานั่งอยู่มันเดินมันลุกขึ้นมาแล้วมันเดินออกมาเลย
พอเดินออกมาเราก็ลุกเดินตามไม่ทันแล้ว
เพราะมาถึงมันก็แทงเขาเราก็นึกว่าเออเราก็
ตอนแทงเราไม่เห็นแต่อีตอนที่มันดึงมือกลับอะ
เราเห็นลูกถือเหล็กแหลมเราก็วิ่งไปแย่งเหล็กแหลมเอามาวางไว้ตรงนี้
คือเขาขับรถไปชนต้นมะขามแล้วก็เจาะคอท่อนล่างใส่เหล็กทั้งหมด
เขาแบบเขาจะมีความจำแบบสั้นมาก
ตายแล้วอะปกติแล้วคนคนตายกับคนก่อเหตุนี้ทะเลาะกันบ่อยไหม
เมาบางครั้งเรามันมันผ่านเข้าไปทั่ว
ไอ้เนี่ยมันเมาแล้ว ก็ลูกเคยไอ้กอตรงนั้นก็ทะเลาะกัน
เขาบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาจ่ายวันที่เขาตายนั่นแหละ อ่า อ๋อวันนั้นเลย

เขาบอกเขาบอกป้าว่าเดี๋ยวผมมาจ่ายพรุ่งนี้นะอะไรอย่างนี้
เขาก็รอว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นหน้ามา ก็เลยไปรู้อีกทีก็ประมาณสัก สองทุ่มมั้ง
ไม่เต็มด้วยดูดูแล้ว คือเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าผู้ตายเนี่ยเขาติดหนี้ที่ร้านอยู่สองร้อย เมื่อวานความจริงบอกเดี๋ยวจะมาใช้หนี้ อ้าวตายซะก่อนแล้ว อืม ค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับทางคดีเนี่ยนะครับนายสรรผู้ต้องหาถูกคุมตัวตั้งแต่เมื่อคืนที่เกิดเหตุนะครับ
สพบางเสาธงที่สมุทรปราการบอกว่าแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
เมาเนี่ยเมาแน่แต่ที่พ่อเขาบอกสติไม่ค่อยสมประกอบเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้เนี่ย
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป ตัวผู้ต้องหาสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ นะคะ
บอกว่าทำไปเพราะเมาขาดสติ ก็ชี้จุดทำแผนเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนนะ
เดี๋ยวจะพาไปฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรปราการวันพรุ่งนี้นะฮะ ค่ะ